หนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะคุณผู้ชม ตอนแรกเนี่ยเป็นพนักงานร้านกาแฟ พอเจอพิษโควิดก็เลยลาออกจากงานประจำมาเปิดร้านกาแฟของตัวเองซะเลยนะคะแล้วเนี่ย ใครจะคิดว่านี่คือร้านกาแฟ นะ ต้นไม้ใหญ่ข้างทางนั่นแหละค่ะที่เขาปักหลัก กางโต๊ะสองตัว ครับเอ อ เออ วิว
เล็กก็ลองแวะดูแล้วก็ไปไปชิม เฮ้ยปรากฏรสชาติดี
เขาก็เลยเอาไปโพสต์โซเชียลแล้วคนก็ตามไปซื้อเนี่ย
เรามาสั่งกาแฟให้ถูกประเภทกันอะไรอย่างนี้เห็นไหมฮะ
ของนายธนงศักดิ์ปรุงชายภูมิอายุยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นนะคะ
เป็นนุ่มชัยภูมิค่ะเป็นร้านกาแฟเล็กใต้ต้นไม้ขนาดใหญ่ริมถนนนะคะ
เส้นศูนย์ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหน้าวัดใหญ่ชัยมงคล
ในร้านเนี่ยใช้อุปกรณ์เท่าที่มีอยู่เลยนะ
แล้วก็ลงทุนเห็นบอกว่าไม่ถึงหมื่น
เป็นช่องทางสร้างรายได้ในช่วงที่วิกฤตโควิดแบบนี้นะคะ
คุณธนงศักดิ์เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เป็นพนักงานร้านกาแฟชื่อดัง
แล้วก็เป็นคนชอบไปตั้งแคมป์กลางเต็นต์ตามแหล่งท่องเที่ยวต่าง
อุปกรณ์ชงกาแฟติดไปด้วยตอนที่ไปตั้งแคมป์

มีเตาสนามเตาแก๊สอะไรต่างเนี่ย
เครื่องบดกาแฟบดมือพอเกิดเหตุการณ์โควิด
ก็เลยลาออกจากการประจำอยากจะมีร้านกาแฟของตัวเองพอดีพอดี
ก็เลยนี่แหละค่ะมาถือโอกาสนี้เปิดร้านกาแฟ
โดยตัวร้านก็ไม่ได้มีอะไรมากมีเพียงโต๊ะกับเก้าอี้พับสองตัว
ลงทุนไม่เยอะค่ะต้นทุนไม่มาก
ราคาขายต่อแก้วเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น
และหลังจากที่เปิดขายได้เพียงไม่กี่วันนะคะ
คุณรู้ไหมตอนนี้ลูกค้าประจำเริ่มมีนะจ๊ะ

คุณธนงศักดิ์บอกว่าคุณลูกค้า
ใครที่มารอผมนานผมขอโทษนะที่ชงกาแฟช้า

เขาใช้หม้อต้มต้องรอน้ำเดือด
เพื่อจะทำให้แรงดันมันอัดกาแฟขึ้นมา
ส่วนตัวกาแฟก็ต้องบดตอนเช้ามาจากที่บ้าน
เพราะถ้าบดเยอะเดี๋ยวกาแฟมันจะไม่มีกลิ่นหอมของกาแฟ
เรื่องรายได้ใช่ว่าจะขายดิบขายดีขายดีนั่นแหละ
แต่ว่าคือกว่าจะขายได้แต่ละแก้วพี่เบิร์ต

มันช้าไงปริมาณมันไม่ได้นะคะ
กำไรก็ยังไม่ต้องพูดถึงไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะ
เอาเป็นว่าอยากขายเอาเพื่อนคุยไม่ได้คิดอะไรมาก
แต่นึกถึงว่าตอนที่ตอนนี้คุณรู้ไหม
ว่ามีกระแสโซเชียลพูดถึงร้านนี้มากเลยนะคะ
รื่นกลิ่นจันทร์บอกว่าเป็นลูกค้าประจำของที่นี่แล้วนะคะตอนนี้
ตอนแรกขับรถผ่านก็เห็นมีกาแฟ
มีร้านกาแฟเล็กก็เลยจอดรถ
ไม่คิดว่าพอไปกินแล้วเนี่ย รสชาติมันดี ดีนะ
เขามีความรู้เรื่องกาแฟมากด้วยนะ
เขาบอกหมดเลยว่ากาแฟมันเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันนะ
มันมีรสชาติมันมีความหวานอะไรแบบนี้

คือไม่ได้ใช้เฉพาะฝีมือใช้ศิลปะ
นะครับ ไปอุดหนุนกันได้ที่วัดใหญ่ชัยมงคลอายุทยานะคะ